สิ่งที่น่าจับตามองในวงการเทนนิสปี สองพันสิบแปด นะครับ
ที่ผ่านตัวเองไปเป็นคุณแม่มือใหม่นะครับ
เตรียมกลับมาล่าบันลังมือหนึ่งของโลกอีกครั้งหนึ่ง

วงการเทนนิสปีที่แล้วอาจจะขาดสีสันไป
ก่อนถอนตัวจากรายการต่าง

แต่ในระหว่างที่เตรียมตัวเป็นแม่คน
อันดับโลกของเธอก็หล่นจากมือหนึ่งลงมาอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสอง
ช่วง สิบเอ็ด เดือนที่เธอเว้นวักไป
มือหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยวมีการเปลี่ยนแปลงถึง แปด ครั้ง

และสองสาวที่เพิ่งมาแข่งรายการพิเศษที่หัวหิน

แต่บททดสอบที่แท้จริงในการทวงคืนมือหนึ่งของโลก
ซึ่งจะเปิดฉากในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้
ถือว่าเธอพร้อมที่จะกลับมาครองความเป็นตัวแม่
แห่งวงการเทนนิสหญิงอีกครั้ง
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน